การจัดสิบเอ็ดตัวแรกบางครั้งไม่ใช่ตัวเราคนเดียว

อาจจะมีถูกใจไม่ถูกใจคันสายตาบ้าง
แล้วถ้าให้เอานักบอลระดับโลกสักคนหนึ่ง